กลับมาติดเรทกันต่อนะคะ

แค่นวดนวดทำความสะอาดผิวหน้านะคะ
หน้าก็สะอาดใสสบายผิวด้วย
สำหรับตัวต่อไปก็คือตัวนี้เลยนะคะ

ไม่ทิ้งคราบมันบนผิวด้วย
หลายคนแบบว่าอาจจะแบบว่ากลัวคำว่าออย

เพราะว่าถ้าใช้แล้วอย่างที่บอกว่าจะทิ้งความมันหรือเปล่า

ทำความสะอาดง่ายมากคุณผู้ชมค่ะแค่
มยังกลายเป็นน้ำนมพอนวดนวดนวดปุ๊บกลาย
เป็นน้ำนมแล้วล้างออกด้วยน้ำเปล่า น้ำสะอาดอะเออมันดูดีมากค่ะ เอางี้ป้าพิมพ์ค่ะ ช่วยทดสอบให้หน่อยเอา สิบห้า วินาทีเท่ากันนะ
จะได้เท่าเทียมกันจะได้รู้ว่าแบบตัวไหนแบบควรไม่ควร

น้องอ๋อมน้องไอซ์คะกลับมากันกับผลิตภัณฑ์ตัวที่ สอง ของ
ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าเป็นลักษณะเนื้อ oil
รวมไปถึงเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพแล้วเนี่ยให้หลุดออกไปนะคะ
ได้อย่างหมดจดเลยทีเดียว แล้วเขาบอกว่าหลังจากที่ล้างแล้ว
ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นเนื้อ oil เนี่ยนะคะ แต่จะไม่ทิ้งความมันส่วนเกินนะคะ
หลังจากที่ล้างเสร็จแล้วจะทำให้ผิวเราอ่อนนุ่มแล้วก็ชุ่มชื้นมากๆด้วยค่ะ
สำหรับขั้นตอนการทดสอบนะคะ ก็จะทำเหมือนผลิตภัณฑ์ตัวที่แล้วเลยค่ะ
นวดที่หลังมือตรงที่มีเครื่องสำอางเป็นเวลาประมาณ สิบห้า วินาทีนะคะ
จากนั้นล้างออกด้วยน้ำสะอาดแล้วใช้สำลีบิดหมาดเนี่ยนะคะ
เช็ดเพื่อพิสูจน์ค่ะว่าตัวนี้เนี่ยสามารถทำความสะอาดเครื่องสำอางทั้งหมดได้จริงหรือไม่ค่ะ
จากนั้นนวดนะคะ เป็นเวลา สิบห้า วินาที
ครบเวลา สิบห้า วินาทีแล้วนะคะ พิมจะล้างออกด้วยน้ำสะอาดค่ะ
นี่เป็นคราบที่ยังหลงเหลืออยู่นะคะ แต่ว่าพิมจะต้องใช้วิธีการเช็ดด้วย
สำลีบิดหมาดนะคะ เพื่อเอาคราบที่ยังเหลือออกแล้วดูว่า
สามารถทำความสะอาดได้จริงๆเท่าไหร่ค่ะ
สำหรับความรู้สึกของพิมพ์ต่อผลิตภัณฑ์ทั้งสองตัวนี้

ต้องบอกว่าโอเคมากเลย
คือไม่เคยคิดมาก่อนนะคะว่าลักษณะที่เป็น
แล้วก็พลังในการทำความสะอาดผิวได้มากขนาดนี้นะคะ
รวมไปถึงว่าต้องบอกเลยการทดสอบในวันนี้เนี่ย
ไม่ค่อยจะแฟร์กับผลิตภัณฑ์สักเท่าไหร่นะคะ
เพราะพิมใช้เวลาในการหมุนวนที่หลังมือ
ที่มีเครื่องสำอางจำนวนมากเนี่ยเพียงแค่ สิบห้า วินาทีเท่านั้นเองนะคะ
เพราะเวลาที่เราล้างหน้าล้างเครื่องสำอางจริง ๆ แล้วเนี่ย
แต่ละครั้งเนี่ยเราใช้เวลากันเกินหนึ่งนาทีอยู่แล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นลองคิดดูสิคะว่าถ้าเกิดว่าคุณใช้ผลิตภัณฑ์ประเภทนี้
ในการทำความสะอาดเครื่องสำอางบนผิวหน้าของคุณ
นานถึงหนึ่งนาทีแล้วก็รับรองว่าจะต้องสะอาดแน่นอนค่ะ

ที่วิธีทดสอบง่ายนะแต่มันสิบห้าวินาที

แต่ก็ถือว่ามันเป็นช่วงเวลาที่มันจำกัดอะ
ใช่แล้วก็รู้สึกว่ามันแบบใช้ดีด้วย
แล้วก็ทำให้แบบผิวเราแบบธนุถนอมผิวอะ

พร้อมแล้วถ้างั้นเราไป ติดเรท ติดเรท มามา

จัดไปอย่าให้เสีย
คือของน้องน้องว่าอะไรที่เป็นแบบนี้
เราก็เคยลองนะ เราก็ชอบนะ เรารู้สึกว่า
เออมันหมดดีแฮะแล้วถูถูถู
ออกแม้กระทั่งมัสคาร่าอะไรเงี้ยออกหมดเลย ใช่ ที่เป็น waterproof เนาะ เออ
ที่มันติดแน่นเนี่ยมันก็ออกแล้วก็ทะนุถนอมผิวด้วยนวดหน้าได้ด้วย
แล้วก็ที่สำคัญเราเชื่อมั่นในแบรนด์ของญี่ปุ่นนะ
เพราะว่าคนญี่ปุ่นนี่ผิวดีมากเลย ใช่จริง
ต้องแบบว่าเทคโนโลยีเขาดีเนาะดีมากเลยนะคะ
อันนี้ผ่านไปแล้วตัวแรกแต่สำหรับตัวที่สอง

เจนกะพร้อมแล้ว
คือจริง ๆ แล้วเนี่ยคนเราแหม
มันตั้งแต่โบราณแล้วมาอาบน้ำแร่แช่น้ำนม

ทำไมมันจะไม่ได้ดีต่อหน้าเราล่ะใช่ไหม
ทำไมจะไม่ดีต่อหน้าเราเพราะฉะนั้นเนี่ย

ชอบเหมือนกันเวลาล้างไปปุ๊บพอกลายเป็นน้ำนม
ปุ๊บเรารู้สึกว่ามันหน้าเราแบบ
ทนุถนอมอะมันแบบชุ่มชื้นอะ

สำหรับ cleansing หน้าใสไม่ต้องใช้สำลี

ถูกอกถูกใจสองแม่บ้านอ่อมไอซ์

จัดไปให้เสียกันอย่างพร้อมเพรียงเลยค่ะ
เราก็จะไปให้เสียทั้งสองตัวแล้วใช่ไหม ใช่

แจก แจกอีกแล้วค่ะ แจกเหรอ

ใจดีมากเลยนะคะน่ารักที่สุดนะคะ
สำหรับ บีเฟสต้านะคะ
รางวัล ใช่ หู รางวัล

สำหรับผลิตภัณฑ์จากเซนกะอีกสิบรางวัล

ตายแล้ว ปึ้มปิ่ม

เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องช่วงชิงกันนิดนึงนะ

แต่ว่าผู้ชายในฝันไม่ได้มาจากญี่ปุ่นนะแซ่ ทำไม
ไม่งั้นถ้ามาจากญี่ปุ่นจะทำไงเหรอคะพี่กา

เก่งงี้เหรอ

ไม่ใช่ เอาญี่ปุ่นจริง ๆ สิ

ชื่อเขาคาโตะอย่างเงี้ย อ๋อใช่ใช่ใช่

ไม่รู้เหมือนกันว่ามาจากญี่ปุ่นหรือเปล่าไม่รู้แล้ว คะ

รู้สึกเขาจะมาแล้วถ้างั้นเราไปคุยกับเขาเลยดีกว่า